ไปดูคนดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งกันบ้างดีกว่า
แหมมีเรื่องมาให้อิจฉาตาร้อนกันอีกแล้วนะคะ
งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนตรงกับวันเสาร์ที่ผ่านมา
หลายคนก็ชีช้ำรวมถึงดิฉันด้วย
ไปดูนี่คนนี้เขาเป็นแรงงานชาวลาว
กลายเป็นเศรษฐีเศรษฐีใหม่ป้ายแดงไปเรียบร้อยแล้วได้รับเงินรางวัลเออ
เงินเนี่ยหกล้านบาทรางวัลที่หนึ่งถูกไปเลย
คนนี้นะคะดวงเฮงมากชื่อว่านายบุญทวีขุนวันทองอายุสี่สิบเอ็ดปี
แรงงานจากอำเภอจำปาศักดิ์สปลาว
ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบนี่แหละค่ะ
ก็ได้มาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
นายบุญทวีเล่าว่าเขากับภรรยานะคะทำงานในโรงงานรับอัดดอกยางรถยนต์
ในจังหวัดชนบุรีทำมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ
ก็ได้เงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าบาททั่วไป
ซึ่งหลังจากนี้เขาบอกว่าจะกลับบ้านเกิดค่ะ
เพื่อไปทำบุญและหาซื้อที่นาทำไร่ทำสวนอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็จะไม่กลับมาทำงานในไทยอีก
แต่ว่าจะกลับมาเที่ยวแน่นอนค่ะแล้วก็จะนึกถึงเสมอว่า
เคยมาอยู่เมืองไทยที่มีโชคร่ำรวยทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเมืองไทยด้วย
พร้อมบอกด้วยว่าโดยปกติแล้วก็จะซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำทุกงวด
งวดละประมาณ สามถึงสี่ คู่นี่แหละค่ะ
ก็เคยถูกรางวัลมาบ้างแล้วแต่ว่างวดนี้เนี่ยถูกแบบตรงเลย
รางวัลที่หนึ่งรับไปเลยหกล้านบาท
ไม่มีอะไรเลยเลิกงานมาก็นอนถึง
เลิกงานมาก็นอนพูดไทยชัด
แล้วรู้เมื่อไหร่เนี่ยว่าว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ดูเมื่อคืนนี่แหละ มาก รู้เมื่อคืน
มาเปิดดูมาเช็คดูเอา
เหรอ เหรอ ฉีกน้ำมันกันเลย แล้วแล้วกลับบ้านแล้วก็กลับมาทำงานไหม
ถ้า ในตังค์ไม่กลับ ไม่กลับแล้ว
เออไม่กลับมาแล้วครับ
เอาไม่มาแล้วเหรอไหนบอกว่ารักเมืองไทย

แต่ว่าได้เขาเรียกได้ว่าตั้งตัวได้
ก็เลยจะนำเงินที่ได้จากการถูกรางวัล
กลับไปบ้านเกิดสบายใจกว่า

ใบตอง ดิฉันว่าเขาเขียนว่าคุณชนะร้องเพลงมั่วมากค่ะ เออแล้วมีนอหนูเพิ่มเข้ามาสักตัวหนึ่งอย่างนั้น มือลั่นน่ะ แล้วแต่พวกคุณแล้วกันเขาอุตส่าห์ชมมา เออเอาก็ยิน
ดีกับคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะคะไปกันต่อ
ส่วนที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชัยนาธค่ะ
ตำรวจบอกว่ามีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง

คือนางมันทนาเพ็ญสุริอายุห้าสิบเก้าปี
ชาวอำเภอเมืองแล้วก็นางบุญชูศรีวันนายุสี่สิบแปดปี

ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลคนละหกล้านบาท
โดยทั้งคู่เป็นสาวโรงงานที่หุ้นกันซื้อสลากค่ะ
แล้วก็มีเลขสลากนี่แหละค่ะจำนวนสองฉบับ
จึงแบ่งกันคนละฉบับ
สองสองคู่ สองคู่ ใช่

โอ้โหอันนี้สามัคคีซื้อกันมากเลยนะ

คือนายสมพรพักดีสุดพลอายุห้าสิบสี่ปี
ชาวอำเภอเมืองซึ่งมีสลากรางวัลที่หนึ่งจำนวนสามฉบับ
โอ้คนนี้รับไปคนเดียวเต็มไม่ต้องแบ่งใคร ใช่แล้วสิบแปด
ล้านบาทรับไปเหนาะเน้นเลย
โดยในงวดนี้นะคะคนดวงดีในจังหวัดชายนาฏ
ก็จะได้รับเงินรางวัลที่มียอดรวมทั้งหมด
ก็คือ สามสิบ ล้านบาทจ้า
ได้ยินอย่างนี้แล้วอยากจะไปชัยนาธ
ไปทำไม อยากรู้จักคนแถวนั้น
คิดว่าเขาอยากจะรู้จักคุณไหมคะคุณชนะ
เออตอนนี้เขาไม่รู้จักใครแล้วค่ะเพื่อนก็ไม่มี

ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งมีเพื่อนเยอะแหละดีแล้ว
แบ่งปันกันนะมีน้ำใจให้กัน
คนที่เขาถูกลอตเตอรี่ถูกเลขอะไรมาเนี่ย
ก็ต้องทำบุญนะเขาบอกได้เงินมาก็ต้องทำบุญต่อ
เก็บไว้เป็นเงินออมแล้วก็ใช้หนี้บ้าง
อีกส่วนหนึ่งก็ต้องทำบุญถูกต้องเป็นการต่อบุญอย่างนี้ค่ะ